ครับมีเจ้าของบ้านหลังหนึ่งอยู่ที่เพชรบุรีเนี่ยเขาส่งภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็คลิปต่างมาร้องผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวี

บอกว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมคดีนี้ก็ผ่านมาเป็นสิบวันแล้ว คือเมื่อยี่สิบห้ามีนาคมตอนเก้าโมงเช้า มีรถของตำรวจนะเป็นรถกระบะมาที่บ้าน
ตำรวจก็แสดงหมายค้นนั่นแหละนะบอกว่ามีคนแจ้งข้อมูลไปว่าที่บ้านเนี่ย
เกี่ยวข้องกับยาเสพติดแล้วก็ดูเหมือนกับรวยผิดปกติหรือเปล่า
คือระหว่างที่กำลังดูหมายค้นกำลังคุยอะไรกันอยู่
เจ้าของบ้านเขาบอกเขายังไม่ได้อนุญาตเลยนะว่า
จะให้เข้าไปตรวจค้นหรือเปล่า หรือจะขอใช้สิทธิ์ในฐานะที่เป็นเจ้าของบ้านอะไรประมาณอย่างเนี้ย
แต่ก็มีตำรวจ อีกส่วนหนึ่งฉวยโอกาสบุกเข้าไปรื้อค้นหาสิ่งของผิดกฎหมายในบ้านของเขา
แล้วก็ตามกล่องพัสดุต่างที่เขาจะแพ็คส่งให้กับลูกค้า
นี่ฮะเขาคุยอยู่ตรงนี้นะนี่กำลังดูหมายค้นอยู่อีกส่วนหนึ่งเข้าไปแล้ว ค่ะ
โกงไปแกะอะไรพวกนี้หมดเลย แล้วเขาบอกเขาส่งเนี่ยเขาส่งพวกปลาทูหอมอะ
ไปเปิดดูบอกมียาเสพติดซุกซ่อนในปลาทูอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
นี่ฮะเธอบอกเธอไม่รู้จะทำยังไงตอนนั้น แต่สุดท้ายเนี่ยตำรวจไม่เจออะไร ค่ะ
ไม่เจอสิ่งของผิดกฎหมายอะไร แล้วก็พากันขึ้นรถกลับไป
เธอบอกว่าอ้าวแล้วจะให้เธอทำยังไงบ้าง ให้เธอไปเรียกร้องขอความเป็นธรรม
หรือว่าทรัพย์สินต่างหรือว่าชื่อเสียงต่างที่มันเสียหายเนี่ย
เธอจะทำยังไงท่านผู้ชมฮะวันนี้เราไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
บ้านหลังนี้นะฮะนี่อันนี้เป็นคลิป อ่าอันนี้ถ่ายคลิปเอาไว้เมื่อสักครู่นี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
เพราะตอนนั้นเธอบอกเธอก็โทรเรียกพ่อ คุณพ่อเนี่ยจะเป็นเจ้าของบ้าน
แต่นี่ลูกสาว เจ้าของสินค้าต่างๆเนี่ยแล้วเป็นลูกสาวเจ้าของบ้านนี่ชื่อคุณสิมนะฮะ
ชื่อปียานุษย์ขำเขียวอายุสามสิบหกปี
นี่วันนี้เราไปคุยด้วยนะครับเธอบอกว่าวันนั้นที่ครอบครัวเนี่ย
ที่เห็นในกล้องวงจรปิดคือกำลังนั่งแพ็คสินค้ากันอยู่คือปลาทูหอมกับน้ำตาลมะพร้าว
จะส่งให้กับลูกค้าบ้านเป็นบ้านสองชั้นนะมีแฟนของเธอด้วยมีหลานด้วยที่อยู่ในบ้าน
โมง๒๕มีนาคมกระบะสองคันมาจอดหน้าบ้าน
แล้วเนี่ยกลุ่มชายชะกันที่เนี่ยแต่งกายเหมือนกับตำรวจนี่ก็ลงมาสักสิบกว่าคน
เกือบยี่สิบคนได้ แล้วก็แสดงหมายค้นบอกว่ามีชาวบ้านร้องเรียนไปว่าเธอร่ำรวยผิดปกติ
แล้วผัวพันกับยาเสพติดเธอกำลังฟังตำรวจอ่านหมายค้น
บางส่วนบุกเข้าไปในบ้านแล้วก็ไปรื้อค้นสินค้าเธอก็โทรบอกพ่อ
พ่อพ่อเนี่ยมีชื่อเป็นเจ้าของบ้านบอกพ่อรีบมาที่บ้านหน่อย
ตำรวจเนี่ยก็ไปตรวจไปรื้อค้นสินค้า
บางส่วนก็แพ็คเอาไว้หมดแล้วก็จัดกระจายหมดเลย
แล้วก็บอกว่าซ่อนยาเสพติดในตัวปลาทูหรือเปล่า
ลื้อกันอยู่ชั่วโมงกว่าเจอปืนสองกระบอกซึ่งมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
ที่เหลือไม่เจออะไรเลยแล้วก็พากันกลับไป
เนี่ยผ่านมาหลายวันแล้วเธอบอกเธอยังไม่ได้รับคำตอบ
และยังไม่ได้รับคำขอโทษจากสภ.บ้านลาดเลย

ใช่เธอบอกว่าข้าวของเธอเสียหาย แล้วก็ เสีย ชื่อเสียงด้วยไง เต็มเลยครับก็เหยียบขึ้นตรง ขึ้นเตียงเลย

เพื่อนบ้งเพื่อนบ้านเห็นโอ้โหตำรวจมาบุกถึงบ้านมาค้นของอะไรอย่างนี้
แล้วข่าวมันกระจายออกไปเนี่ยลูกคงลูกค้านี่บางรายนี่ พากันไม่ซื้อสินค้าเลยก็มี
ก็ไม่ได้เจออะไรจริงๆใช่ไหม แล้วปืนไปเจอ ก็ไม่ได้เจอ

เขาไม่เจอเขามานั่งตรงโต๊ะกินข้าว
สิ่งนี้ค่ะเขาก็บอกว่าเฮ้ยป่ะกลับเถอะกูอายว่ะ
ก็เลยบอกว่าพี่ไม่ต้องอายเดี๋ยวรอพ่อสิมก่อนนะ
ถึงบอกว่ารอพ่อถึงก่อนพ่อถึงยังไม่กลับจากที่ทำงาน
ไม่ต้องอายพี่หมาเนี่ยมาค้นเนี่ยไม่เจอสิ่งผิดกฎหมาย
สิมเนี่ยไม่อายหรอกพี่ตัวสิมพี่นั่งอยู่ก่อนหิวน้ำไหมคะ
เดี๋ยวสิมซื้อน้ำมาให้สิมก็ไปซื้อน้ำฝั่งนู้นมาให้
เลี้ยงตำรวจนี่แหละค่ะธุรกิจของซิมคือส่งปลาทูหอมปลาทูมัน
ของสิมเนี่ยจะทรงต่างจังหวัดทรงห้องเย็นโซนอีสานเนี่ยของสิมทั้งหมด
แล้วก็สิ่งมีร้านกาแฟร้านส้มตำที่ซึ่งลงเพชรเพชรบุรีเหมือนกันพี่
ก็ได้รับผลกระทบคืออย่างน้อยน้อยคนภายนอกอะ
ไม่ไม่มีหมุนคุณตำรวจเขาไม่มาแน่นอนหนึ่งแล้วสอง
พ่อสิมเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านเก่า เสียชื่อไปหมดนะคะพี่
ครอบครัวขำเขียวมันไม่เหลือแล้วค่ะตอนนี้มันไม่เหลือแล้วนะคะ
ชื่อเสียงมันไม่มีแล้วคุณตำรวจคือไม่ได้มาติดต่อ
ไม่ได้หมาอะไรพ่อพ่อเลยสักอย่างหนึ่งอย่างน้อยน้อยคำขอโทษหรืออะไร
น่าจะมีให้พ่อหรือครอบครัวสิมั่งอะค่ะพี่ ส่วนเจ้าของบ้านนะฮะ
คุณพ่อของคุณสิมนะฮะค่ะก็คือนายเดชาธรนะฮะ
อายุห้าสิบเก้าปีบอกว่าวันนั้นนี่ฮะเขาบอกเขาไปขับรถบรรทุกอยู่
ลูกสาวโทรมาตามบอกตำรวจมาค้นบ้านก็รีบกลับมา
มาถึงเนี่ยก็เห็นตำรวจกำลังค้นบ้านก็ให้ค้น
คุณเดชาธรบอกผมก็ให้ค้นเพราะมั่นใจอยู่แล้วว่าในบ้านเนี่ย
ไม่มีสิ่งของผิดกฎหมายอะไร ก็ถามตำรวจว่าเออ
สาเหตุที่มาค้นเนี่ยมันคืออะไรยังไงกัน
ตำรวจบอกว่ามีคนไปแจ้งว่าที่บ้านของเขาเนี่ย
ร่ำรวยผิดปกติแล้วก็ผัวพันกับยาเสพติด
สุดท้ายหลังตรวจค้นไม่เจออะไรเขาก็กลับกันไป
คุณเดชาธรบอกผมก็ถามไปยังภูมิกับการสพบ้านลาดนะ
พันธมตเอกประสมหงโต
ท่านให้คำตอบมาบอกว่าให้ผมมาทำใจ
ทีนี้ไอ้ที่ว่าผมร้องเรียนมาเนี่ย
ผมไม่ต้องการจะฟ้องผมไม่ต้องการจะฟ้องไม่ต้องการจะอะไรทั้งสิ้น
ผมต้องการที่ว่า ให้ตำรวจออกมารับผิดชอบสักหน่อยได้ไหม เออ มันไม่ไม่ไม่ต้องออกมาเยี่ยวยาออกมาออกออกมาแล้วแค่ว่าออกมาเออ ข้อมูลข่าวสารผมมันผิดพลาดนะ
ผมขอโทษกันแล้วกันจบเลยผมไม่มีอะไรเลยจบ จบเนี่ยทีนี้เนี่ยเรา ภูมิกับ
เขาก็บอกว่าต้องทำใจต้องยอมรับสภาพแล้วผมจะยังไงล่ะจะไปยอมรับสภาพยังไง
นี่เราฟังจากทางฝั่งเจ้าของบ้านนะเราก็อยากฟังกับทางตำรวจทางภูมิกับการสพบ้านลาดนะฮะ
ท่านพันตำรวจเอกประสมหงโตนะครับคือวันนี้ทีมข่าวเราก็พยายามไปหาท่านอยู่โทรไปหาด้วย

เผื่อท่านภูมิกับหรือว่าตำรวจชุดที่ไปตรวจค้นจะชี้แจงเพิ่มเติม

ใช่ค่ะเพราะว่าสำคัญเลยก็ต้องสอบถามเรื่องของหมายค้นนะคะ
เพราะการจะไปค้นบ้านค้นรถของใครเนี่ย
ก็ต้องมีหลักฐานในการจะไปค้นพอสมควร
ยื่นขอต่อสารศาลถึงจะอนุมัติหมายออกมาแล้วก็ไปค้นบ้านเขาได้
คำถามคือมันมีหลักฐานอะไรขนาดไหนที่จะแบบไปขอหมายแล้วก็ไปค้นบ้าน

เนี่ยภูมิกับบอกมันก็ต้องทำใจอะ
อย่างนี้หรือว่าจะสื่อสารกันผิดหรือว่าอะไรยังไง
เรื่องของหมายค้นนะสำคัญเลยครับ